ก็บริเวณถนนวิภาวดีเนี่ยโอ้โหรถดับเพลิง
วิ่งกันตลอดเลยนะครับเสียง รถดังมาก ค่ะ
เพราะว่าเกิดเพลิงไหม้บริเวณบ้านพักคนงาน

ว่าเป็นคนงานในบริษัทนี้เองครับที่เป็นคนวางเพลิง
และเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตด้วยหนึ่งคนครับ พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ
บริเวณย่านดอนเมืองเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนในเบื้องต้นนะครับ
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยบอกว่าหลังชุดสืบสวนลงไปตรวจสอบข้อมูลพบว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นการวางเพลิง
ทางผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลดอนเมือง ยื่นคำร้องต่อศาลอาญาเพื่อออกหมายจับหนึ่งในคนงานที่อยู่บ้านต้นเพลิง
หลังจากมีพยานเนี่ยบอกว่าเป็นคนวางเพลิงเหตุการณ์ในครั้งนี้
โดยก่อนเกิดเหตุนะครับพยานเล่าว่ามีเพื่อนคนงานกำลังนั่งดื่มสุราอยู่บริเวณหน้าบ้านพัก
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีปากเสียงทะเลาะกันกับครอบครัว จึงจุดไฟเผาแล้วก็หลบหนีไป
ลองไปฟังคำให้สัมภาษณ์ของรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลครับ
คนที่เห็นเหตุการณ์เราก็กันไปแล้วที่จะได้เร่งรัดในการดำเนินการ
ใจแล้วกันว่าเดี๋ยวจะรีบเร่งรัดติดตามผู้ที่เกี่ยวข้อง แล้วถ้า พิสูจน์ทราบได้ชัดเจนว่า เหตุมันเกิดจากการเจต
กระทำโดยเจตนาหรือจงใจ ก็จะได้ให้ศาลรีบออกหมายจับ
นอกจากนี้นะครับตำรวจจะนำเหตุเพลิงไหม้บ้านพักคนงาน
ของบริษัทดังกล่าวที่เกิดขึ้นมาร่วมในการสืบสวนสอบสวนด้วย
ส่วนการออกหมายจับผู้ต้องหารายอื่น
ตรงนี้ต้องรอการรวบรวมพยานหลักฐาน
หากพบว่ามีความเชื่อมโยงไปถึงใคร
จะดำเนินการตามกฎหมายทันทีนะครับ
คุณผู้ชมครับภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงดึกของเมื่อคืน

แต่เนื่องจากว่าพื้นที่ที่เกิดเหตุเป็นบ้านไม้
ประกอบกับลมแรงไฟก็ลุกไหม้อย่างรวดเร็วครับ
ทำให้ห้องพักคนงานเสียหายกว่า สี่ร้อย ห้อง

มีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ด้วยหนึ่งคนนะครับ
และมีผู้เดือดร้อนอีกกว่า เก้าร้อย คน

โดยเฉพาะให้ความช่วยเหลือบรรดาแรงงานที่เดือดร้อนอย่างหนัก

ไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ